คุณผู้ชมที่ร้อยเอ็ดนะฮะมีคุณแม่ท่านหนึ่ง
เขาบอกว่าลูกเขาจับได้ใบแดงต้องไปเป็นทหารใช่ไหม
ก็เลยมีการจัดงานเขาเรียกว่ารับขวัญก่อนจะส่งลูกเข้าค่ายทหารไป
แล้วก็มีการจ้างรถแห่มาเล่นดนตรีหน้าบ้านนะฮะ
แล้วก็มีวัยรุ่นทั้งในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้านไปดูดนตรีรถแห่อยู่หน้าบ้าน
ในบ้านก็มีการรับขวัญกันไปสุดท้ายวัยรุ่นที่มายิงกัน
คือคำเมนต์กันไปฟังเพลงแล้วคำเมนต์กันมีทั้งคนเจ็บและคนตาย
ทั้งที่จะทำงานแค่รับขวัญลูกไปเป็นทหารเนอะสุดท้ายมีคนตายอยู่หน้าบ้านนะฮะ
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์คนในงานเลี้ยงถ่ายไว้
เกิดเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดติดต่อกันท่ามกลางเสียงกรีดร้องตกใจ
งานเลี้ยงที่กำลังเต้นรำกันอย่างสนุกสนานกลับกลายเป็นความเป็นความตาย
ที่ต้องหนีลูกปืนกันอลละหมาน
หลังสิ้นเสียงปืนเป็นภาพคนเจ็บนอนร้องคลวนคลาง
นี่เป็นเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทยิงกันในงานบุญเลี้ยงรับขวัญทหาร
เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลโนนรังอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเมื่อค่ำวันที่สองพฤศจิกายน
หลังเกิดเหตุตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดเข้าตรวจสอบพบมีผู้บาดเจ็บสามคน
มีปลอกกระสุนปืนเกลื่อนพื้นภายในบ้านพบนายดนัยกุดรังนอกถูกยิงที่ก้นเลือดสาด
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกสองคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลร้อยเอ็ดไปก่อนหน้านั้น
ทราบชื่อคือนายชานรงค์มีศักดิ์ถูกตีด้วยขวดที่ท้ายถอยเป็นแผลชะกัน
และนายประจวบจิริอัดถูกยิงที่ใต้ราวนมซ้ายสิ้นใจตายในภายหลัง
กริดดันัยคนถูกยิงก้นเล่าว่าขณะกำลังเต้นอยู่กับเพื่อนๆมีเสียงปืนดังขึ้น
พอรู้ตัวอีกทีก็ถูกยิงที่ก้น เคราะห์ดีที่ลูกปืนมาโดนโทรศัพท์ที่ใส่ไว้กระเป๋าหลังกางเกงยีน
โทรศัพท์ทะลุจึงบาดเจ็บไม่มากหากไม่พกโทรศัพท์อาจเจ็บหนักกว่านี้
ละอองแดนดำเจ้าของบ้านเล่าว่าเธอจัดงานสู่ขวัญให้ลูกชายที่จับได้ใบแดงไปเป็นทหารเกณฑ์
จ้างรถแห่มาเล่นที่หน้าบ้านตั้งแต่หก
โมงเย็นมีเพื่อนลูกชายหลายสิบคนมานั่งล้อมวงดื่มกิน
ส่วนด้านนอกบ้านมีชาวบ้านมาดูดนตรีกัน
แล้วจู่ก็มีเสียงปืนดังขึ้น
เพื่อนลูกชายวิ่งเข้าบ้านแต่เสียงปืนยังดังไม่หยุด
พอสิ้นเสียงปืนพบว่ามีคนในบ้านบาดเจ็บสองคน
ส่วนผู้เสียชีวิตถูกยิงที่หน้าบ้าน
ทั้งนี้ลูกชายยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อน ลูกพี่ไม่ไม่ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางแต่ว่าพี่ดูลักษณะที่ยิงนะเหมือน เหมือนมาสร้างเหตุการณ์ยังไงไม่รู้ก็ไม่รู้นะเออยิง
ขณะที่พยานอย่างแสงจันทร์วินทชัยที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
พอได้ยินเสียงปืนจึงมองลอดหน้าต่างบ้าน
เห็นวัยรุ่นใส่เสื้อแขนสั้นสีขาวกางเกงขายาว
ใช้ปืนยิงเข้ามาประมาณสิบนัด

บออกมาชัดเจนยิงในลักษณะยิงไปถอยไป

คดีนี้ตำรวจใช้เวลาข้ามวันตามจับกลุ่มคนร้ายเอาไว้ได้ห้าราย
เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี
จนมุมพร้อมของกลางอาวุธปืนสี่กระบอก
ซึ่งมีทั้งปืนเก้ามอมอปืนจุดสองสองและปืนแบงค์กัน
สอบสวนทราบว่างานนี้เป็นเหตุทะเลาะวิวาดกันของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
กับกลุ่มวัยรุ่นต่างถิ่นต่างหมู่บ้าน
สุดท้ายจึงสาดกระสุนเข้าใส่กัน
หลับหูหลับตายิงเข้ากลางงาน
ไปโดนคนที่ไม่รู้อิโน่อีเหน่ต้องรับกรรม
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน